ข่าวนี้เนี่ยแค่จ้างผู้หญิงจะมาให้ช่วยทำเล้าไก่นะ
แต่คุณตาคนที่จ้างเนี่ยดันไปจ้างเมียของผู้ชายคนชื่อโทน
โทนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแอบมามีอะไรกันหรือเปล่า

เพราะว่าในโทนเนี่ยจะไปเอาเรื่องกับคุณตาคนนั้น
คุณตาคนนั้นเอาจอบฟาดเข้าไปตายเลยคุณผู้ชม
ตำรวจสภ.ตาคลีไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายในบ้านหลังนี้ครับ
พื้นที่หมู่ ยี่สิบ ซอยทวีชัย เจ็ด จังหวัดนครสวรรค์

อายุห้าสิบเอ็ดปีนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นเลือดไหลนองเลย

มีสติ๊กเกอร์ติดไว้ว่าให้กูเป็นชู้

คนที่เอาจอบฟาดหัวในโทนจนเสียชีวิตไป

ตี้เกียอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของบ้านครับ ไม่ได้ไปไหนนะ นี่นั่งอยู่นี่นั่งยองๆ รอมอบตัวอยู่ บอกว่าเอาผมนี่แหละเอาจอบ
โทนจนเสียชีวิตไปเพราะมากล่าวหาว่าผมไปเป็นชู้กับเมียเขา แล้วไอ้โทนจะเข้ามาทำร้ายผมผมก็เลยป้องกันตัวดิตี้เกียบอกว่าเขาจะสร้างเล้าไก่

แอบมามีอะไรกันใช่ไหม เออส่วนตัวพี่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะทำไม จ้างพี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้หญิงเขามีมีความชำนาญด้านทำเล้าไก่ โอ้ คือพี่ผู้หญิงเนี่ยนางแมวเนี่ยเขารับจ้างทั่วไป พอตีเกียเห็นก็เลยอะงั้นจ้างมาช่วยสร้างเล้าไก่หน่อย แต่ปรากฏว่าตอนโทนมาเนี่ยโทนมันเอามีดมาด้วยปรีเข้ามาหาพ่อตีเกียเลยพ่อตีเกีย ป้องกันตัวเองเอาจอบฟาดสวนเข้าไปจอบที่จะใช้ขุดหลุมสร้างเล้าไก่เนี่ยอ๋ออ่า อ่า
ฟาดหัวโทนโทนเสียชีวิตไปมาฟังแมวหน่อยฟังนางแมว
ซึ่งเป็นภรรยาของในโทนเนี่ยนะโอ้โหนั่งร้องไห้คุณผู้ชม
แมวนี่ยังเมาเหล้าอยู่เลยนะบอกว่าตอนที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
ฉันน่ะดื่มเหล้าอยู่เลยไปช่วยไม่ทันแต่ไม่เชื่อนะว่าโทน
ผัวฉันเนี่ยจะเอามีดไปแทงตี้เกี๊ยะ ในขณะที่ลูกของตี้เกี๊ยะครับ
บอกว่าตอนเกิดเรื่องหนูออกไปขายของไม่มีใครอยู่บ้านเลย
แต่รู้มาว่าพ่อตีเกี๊ยเนี่ยจ้างนางแมวมาช่วยทำเล้าไก่
เพราะนางแมวก็รับจ้างทั่วไปจริงที่บ้านคุ้นเคยกันดีนะ
ขนาดตอนที่โทนป่วยเนี่ยพ่อหนูเนี่ยยังเอากับข้าวไปเยี่ยมที่บ้าน
ที่โรงพยาบาลเลยสุดท้ายตำรวจก็เลยคุมตัว
ผู้ก่อเหตุก็คือพ่อตีเกี๊ยไปสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
แต่ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ